ที่แน่ครับคุณผู้ชมกระทรวงวัฒนธรรมนั้นเตรียมที่จะเชิญผู้ผลิต
ซึ่งก็มีการกระทุ้งเรื่องไปทักท้วงว่าเหมาะสมหรือเปล่า
ที่มีการนำตัวละครวรรณคดีอย่างทศกัณฐ์เนี่ย
มาทำท่าทีประกอบเพลงนี้หลากหลายนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยก็ชื่นใจเพราะว่าใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย
แต่มีบางฉากอาจจะต้องแก้ไขครับ
ศาสตราจารย์อภินันท์โปษยานนท์นะครับปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
เปิดเผยหลังการประชุมถึงกรณีการร้องเรียน
โดยให้เหตุผลว่ามีการนำทศกัณฐ์
มาทำกิจกรรมที่ไม่เหมาะสม
ซึ่งส่วนตัวของปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยบอกว่า

การใช้เทคโนโลยีการผลิตมีความเหมาะสม
และเนื้อหาประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว

แต่ครับยังมีบางฉากที่ทางผู้ใหญ่
ซึ่งมีความรู้เรื่องโขนมองว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะสม
เช่นฉากหยอดขนมครก
หรือแม้แต่กระทั่งทศกัณฐ์เข้ามาขี่บานาน่าโบ๊ทเป็นต้น
ซึ่งส่วนของเนื้อหาบางช่วงบางตอนที่ไม่เหมาะสมนั้น
ก็จะมีการเชิญทางคณะผู้จัดทำ

เมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งให้สัมภาษณ์กันในถามตรงๆ

ว่าจะสามารถปรับปรุงแก้ไขตรงไหนได้บ้าง
หลัดกระทรวงวัฒนธรรมบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับว่า

ส่วนตัวก็มองว่าเป็นการนำเสนอศิลปะแบบร่วมสมัย
ซึ่งเชื่อว่าผู้ผลิตไม่ได้มีเจตนา
ทำลายวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม
เพียงแต่นำเอาวัฒนธรรมไทยไปต่อยอด
เพื่อจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศ

แต่เมื่อมีการท้วงติงถึงเรื่องความเหมาะสม
ทางกระทรวงจึงต้องนำมาพิจารณาอีกครั้ง
คราวนี้มาดูในฝั่งของสถาบันพัฒนศิลป์
หรือว่าสบสกันบ้างนะครับ
นายธีรพัฒน์ทองนิ่มผู้ช่วยอธิการบดีสถาบันพัฒนศิลป
บอกว่าโขนเป็นมรดกของชาติครับ

ที่สำคัญคือมีจารีตมีขนบในการแสดง
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องที่กระทรวงวัฒนธรรม
กรมศิลปากรหรือว่าสถาบันพัฒนศิลป์
แต่ว่ามีเพียงไม่กี่ตอนไม่กี่ฉากที่เป็นการแสดงโขน
ที่เหลือครับเป็นอากับกิริยาของมนุษย์
โดยนำเอาเครื่องแต่งกายโขนไปใช้ก็เท่านั้น
จึงอาจทำให้คนทั่วไปมองว่าโขนเล่นอะไรก็ได้
รูปแบบจารีตและขนบที่แท้จริงจะหายไป
ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ